ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะว่า
เรื่องรักใคร่ของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
เป็นประเด็นที่น่าจับตามองมากที่สุดนะคะ
จนบางคนเนี่ยถึงกับงงเลยว่าเฮ้ยคบกันได้ยังไง

ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมย้อนไปดูว่า
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาเนี่ย
จะเป็นคู่ไหนบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่สองนักร้องยุค เก้าสิบ อย่างนิโคเทริโอและหนุ่มสอนราม
ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
มักจะเห็นภาพสนิทสนมของทั้งคู่แชร์ในโลกโซเชียล

ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต้องไม่ธรรมดาแน่

ทั้งสองก็ออกมายอมรับว่าคบหาดูใจกันอยู่
และถึงขั้นคิดอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน
ถึงแม้จะมีข่าวส่อแววรักล่มออกมาบ้าง

โดยทั้งสองยังคงประคับประคองกัน
และเตรียมวางแพลนถึงข่าวดีเรื่องงานวิวาด้วยค่ะ
ต่อกันด้วยกระแสข่าวร้อนสะเทือนวงการ
ชนิดที่ในช่วงนั้นกลบทุกข่าวแรงไปเลยล่ะค่ะ
สำหรับกรณีของพระเอกไม้เลื้อยชาคริสแย้มนาม

เจ้าตัวจะแต่งงานสายฟ้าแลบในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน

ซึ่งหลายคนสืบสอและคาดเดาว่าเป็นแอนพัทธิรารุ่งโรธ
โดยทั้งคู่สารสัมพันธ์รักเพราะทำงานร่วมกันในกองละคร
ซึ่งก่อนวันงานวิวาเพียงหนึ่งวัน

และยอมรับทุกข่าวลือว่าเป็นความจริงค่ะ
คือทุกอย่างมันลงตัว

หลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะจนมันก็เลยคิดว่า เออ เราก็ลองคบกันดูนะค่ะ
อ่า เป็นการที่แบบว่าการตัดสินใจของ
สองคนที่ เออเราอยู่กันไปอย่างนี้สบาย
เพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจกันการอยู่ด้วยกัน ที่ก็รักเธอ ยัง

ไม่น้อยนั่นก็คือสองพระนางจาก
วิกน้อยศรีเต้ยจรินพรและอา
เล็กธีรเดชหลังมีภาพที่ทั้งคู่ควงกันไปทำบุญ
ด้วยกันซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ออกมายอมรับ
แบบแมนว่ากำลังดูใจกับนางเอกสาว
ไซส์มินิอยู่จริง ใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน และคู่ที่เป็น Talk
อฟเดอะทาวน์ร้อนก็เป็นประเด็นลือที่ว่า
นางเอกสาวแบ๊วซุ่มคบอดีตหวานใจซุปตาตัวแม่
ซึ่งคนก็พุ่งเป้าไปที่ออมสุชาและแอมพิธาน
โดยหลังจากนั้นออมก็ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับแอมจริง

พอย้อนไปดูแล้วก็แบบเออเขาคบกันได้ยังไงจริงนะ
รู้สึกว่าพีคทุกคู่อยู่เหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะคู่สุดท้ายเนี่ยพีคจริงพีคส่งท้ายปีเลย
ใช่แล้วนะคะใครจะไปคิดแล้วว่าแอมพิธาน
ที่เป็นอดีตคนเคยรักของซุปตาอย่างอ้ำพัชราภา
จะมาคบหาดูใจกับสาวหน้าหวานออมสุชานะคะ